มีน้องแจงจังช่วยดูแลหัวใจคุณผู้ชมค่ะ

มาขยับเรื่องสุขภาพของพี่ปูกันบ้าง
หลังจากที่ช่วงหนึ่งมีปัญหาเรื่องของเส้นเสียงเนี่ยจะต้องหยุดพักวงไป
ล่าสุดอาการดังกล่าวดีขึ้นแล้วนะคะ
โดยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงช่วงสงกรานเนี่ย
คอนเสิร์ตแน่นเอียดแต่พี่ปูบอกพี่ปูสู้ตายไว้ลายอยู่แล้ว
ส่วนช่วงวันหยุดยาวถ้าวันไหนมีงานพี่ปูก็จะอยู่กับบ้านค่ะ

โดยแพลนนะคะที่วางเอาไว้เนี่ยก็จะพาคุณแม่ไปเที่ยวยุโรปสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็ต้องเลื่อนไปก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามีหลายคนบอก
พี่ปูพี่ปูคุณแม่จะไหวเหรออากาศที่ยุโรปมันหนาวนะ
มันไม่เหมาะกับคนอายุเยอะที่จะไปพักผ่อนค่ะ
คือแม่ปูแม่พี่ปูตอนนี้ก็อายุประมาณแปดสิบแล้ว
พอดีว่าที่จะไปยุโรปแล้วเราเช็คอากาศแล้ว

ที่บ้านก็เลยบอกว่าแม่ไม่อยากให้แม่ไป

พอดีเราจัดสรรวันไว้ว่าเราจะอยากจะอยู่กับครอบครัวด้วย
พี่ปูเองเสียงอาจจะเป็นไงบ้างคะเรื่องเส้นเสียงพี่
ตอนนี้สบายมากครับตอนนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่า
มันเหมือนได้ทำงานเยอะไงกลับมาได้กลับมาทำงานเยอะ
มีคอนเสิร์ตเยอะมันก็เลยเข้าที่

ยังเฟี้ยวด้วยเป็นคนที่หล่อและเฟี้ยว

ปากรอบปากท่าทางจะแบบเป็นไม่ค่อยดีเท่าไห

อุ้ยมีแต่คนแซวเลย